ตั้งแต่เรานำเสนอไปว่าน่าจะแถลงปิดคดีได้ สิบแปด เมษายน
เราก็ได้เห็นทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็ได้มีการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กนะคะ
ก็พูดในลักษณะที่ว่าสุดท้ายวันนี้ก็มาถึง
วันที่ตำรวจออกมาควบคุมการนำเสนอข้อมูลในคดี
บรรดากลุ่มบุคคลหิวแสงนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
จนทำให้ตำรวจต้องเร่งหาข้อมูลมาหักล้าง
เพราะประเด็นอันเป็นเท็จเหล่านั้นทำให้ภาพลักษณ์และสำนวนของตำรวจดูขาดความน่าเชื่อถือ
ส่วนกรณีที่แม่ของคุณตังโมได้ออกมาแจ้งความเอาผิดกับอดีตตำรวจคนนึงข้อหาหมิ่นประมาท
ก็รวมไปถึงที่ทีมงานสสเต้ออกมาแถลงตั้งข้อสังเกตตั้งหลายจุดเนี่ย
แต่ไม่เห็นเคยนำเรื่องหรือข้อมูลไปแจ้งความ
สิ่งต่างเหล่านี้ ถือว่าเป็นการทำให้ความน่าเชื่อถือของตำรวจลดน้อยลง
และทำให้คดีมันวุ่นวายมันสับสน
คุณสันทนาออกสื่อทุกวันเลยแล้วพูดทำนองเรื่องของการรับงานเอ็นอะ
จนเหมือนกับแหมมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะมาพิสูจน์ประเด็นตรงนี้ได้
เพราะว่าเธอเองก็เสื่อมเสียชื่อเสียงจากข้อมูลของคุณสันทนาเหมือนกันนะ
อันนี้คือสิ่งที่ทนายรณรงค์พูดนะคะไปฟังเองดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งออกมาพูดทุกวัน
ทุกวันเนี่ยฆาตกรรมมีคนนัดรอเจอคุณแตงโมที่โรงแรมกติกเป็นคนดีลไว้
พูดทุกวันสื่อเล่นทุกวันซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำกันเป็นอาทิตย์
จนวันหนึ่งแม่เขาทนไม่ไหวอ้าวผมบอกอย่างหนึ่งคุณแม่เนี่ย
ไม่ต้องคุณแม่หรอกลูกเราลูกสาวเราตายแล้วมีคนมาพูดว่าเฮ้ยเนี่ย
จะไปขาย จะไปขายบริการอะเอาง่ายๆว่า ไปขายบริการมีผู้ใหญ่รอเจอ
เป็นใครว่าจะไม่โมโห อ่าที่พูดจริงๆนะลองคิดดูเป็นใครจะไม่โมโห
แล้วพอถามถึงหลักฐานในคดีว่ามีอะไรไหม ก็พิสูจน์อะไรไม่ได้เลย
จนล่าสุดนะผู้เสียหายทางนิตินัยก็คือคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ย
เขาไม่ทนแล้ว คือเรื่องนี้มันเกินไปอ้อนอกเหนือจากนี้
อีกหนึ่งคนที่ดำเนินคดีกับคุณสันทนะก็คือคุณกระติกนี่แหละ
เพราะอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณสันทนะออกมาพูดก็จะโบ้ยว่ากระติกเนี่ย
เป็นตัวกลางในการจัดหาจะเอาแตงโมไปให้กับอะไรอะเสียในโรงแรม
หรือมีคนรออยู่ในโรงแรมมีผู้ใหญ่รอในโรงแรม
คือเราก็ฟังเรื่องนี้มาหลายสัปดาห์แล้ว ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า
ผมได้มีโอกาสคุยกับทั้งฮิปโป คนใกล้ชิดคุณแตงโมได้คุยกันหมดแล้วแหละ
คือแตงโมไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นคือย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
คือหลายๆคนพูดเหมือนกันว่าถ้าแตงโมมันรับงานแบบนั้น

นอกจากนี้นะคะทนายรณรงค์ยังบอกว่าการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ย
ถ้าตำรวจจะปิดคดีก็ปิดไปเลย
แต่ตำรวจต้องตอบสังคมให้ได้ว่าคุณแตงโมเสียชีวิตได้ยังไง

ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะสังคมก็จะยังคงมีคำถาม
และไม่ศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ไม่ต้อง ถึงแม่หรอกลูกเรา ลูกสาวเรา รู้สึกว่าวันแถลงเดี๋ยวจะมี ชงมีชาร์ต
มีอะไรมาให้ดูกันแบบเอาแบบให้สิ้นสงสัย